เริ่มกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเครือข่าย
สุดท้ายก็ไปผัวพันกับคุณแพทย์นับประพา

เพราะเป็นภรรยานะฮะเพราะว่าล่าสุด
ตำรวจก็มีหมายเข้าไปให้คุณแพทย์มาให้ปากคำ
คุณแพทย์ก็เตรียมส่งทนายความส่งหนังสือไปแจ้งกับตำรวจกองปราบ
เพื่อขอเลื่อนการเข้าให้ปากคำเพราะว่า
ครบกำหนดในวันนี้เนื่องจากว่าพาลูกไปหาหมอ
แล้วก็ล่าสุดนะฮะตำรวจออกมาเปิดเผยข้อมูลบอกว่า
พลตำรวจตรีชาตรีภัยศาลสินนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจปราบรามยาเสพติดนะฮะ
เปิดเผยถึงกรณีที่พนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียก
นางสาวแพทย์นับประพาตันตระกูล
ผู้ต้องหาคดีฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงิน
เข้าให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงิน

ซึ่งก็มีหมายเรียกเป็นครั้งแรก
โดยระบุว่าตำรวจได้สืบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน
พบว่าแพทย์มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกรรมทางการเงิน
รวมไปถึงมีเงินหมุนเวียนในบัญชีของนายอัครกิจในสองช่วง
คือในช่วงสองปีที่ผ่านมาพบว่ามีเงินกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
แล้วก็มีการโอนเงินเข้าบัญชีไปยังบัญชีของมันดา
แล้วก็ของแพทย์กว่าสองล้านบาท
นะครับจึงต้องเรียกไปสอบสวน
และหากมีความผิดก็อาจถูกแจ้งข้อกล่าวหาด้วยเช่นกัน
เช่นเดียวกันเลยครับกับข้อหาของนายเบนเลสซิ่ง
โดยวันนี้ได้รับการติดต่อจากทนายความของแพทย์นะครับว่า
จะนำหนังสือขอเลื่อนการเข้าพบพนักงานสอบสวนมาให้
แล้วก็จะเดินทางเข้าพบตำรวจวันที่สิบหกหรือสิบเจ็ดมีนาคม
ซึ่งหากแพทย์นับประพาไม่เดินทางมาตามกำหนดหมายเรียก
ก็จะออกหมายเรียกครั้งที่สองคือวันที่สิบเจ็ดมีนาคม

หากยังไม่มาตามหมายเรียกครั้งที่สองอีก
ก็ต้องดำเนินการออกเป็นหมายจับแล้วนะครับ

จากนี้ก็ยังเตรียมเรียกผู้ที่รับโอนเงินจาก

ซึ่งเป็นผู้ดูแลร้านแต่งรถ
มาพบกับพนักงานสอบสวนในวันนี้ด้วยนะครับ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องตรวจสอบกันต่อไป

ใช่ค่ะแต่ว่าก็คุณแพทย์กับทนายก็ออกมาบอกแล้วนะคะ
ว่า สิบหก สิบเจ็ด นี้จะเข้าไปก็เดี๋ยวรอติดตามกัน